ถ้าหากว่าใครไม่อยากจะลุ้นแบบน้ำตาเทียนอยากจะไปลุ้นดูจากต้นกล้วย
ให้มาทางนี้เลยมีกล้วยแปลกโผล่มาอีกแล้วแล้วคราวนี้เห็นไหม
หลายปลีหลายลูกหลายเครือเลยจ้า
เรื่องกล้วยแปลกเล่ากันแทบทุกวันแทบจะไม่แปลก
แต่อยากจะบอกว่าแต่ละต้นมันก็มีเอกลักษณ์และความแปลกแตกต่างแน่นอนค่ะ
เดินทางไปที่บ้านเลขที่สองสามแปดหมู่สามบ้านดอนม่วงตำบลกุดแห่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเด้อพี่น้อง
ไปพบกับนายอ้อยวงนอกอายุหกสิบเอ็ดปีคุณลุงเจ้าของบ้านนี่แหละ
คุณลุงบอกเออบ้านลุงก็ปลูกต้นไม้ไว้หลายอย่างนะ
ไปดูต้นนี้ดีกว่าต้นกล้วยปลูกเอาไว้เนี่ยมันมีความแปลก
อันดับแรกเลยดูความสูงก่อนสูงประมาณสองเมตรถือว่าเป็นต้นกล้วยที่กินนมเยอะนะฮะ
สูงชะลูดถึงสองเมตรทีเดียวแล้วก็ยังมีลูกออกมาทั้งหมดสี่เครือ
มีสองเครือที่ติดลูกเครือหนึ่งเนี่ยเจ็ดหวีอีกสองเครือนี่ติดลูกเครือละ
พอรู้แบบนี้แล้วแล้วก็ชาวบ้านไปส่องไปจับไปดูใกล้ไปขอสัมผัสขอทัชหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ จ้า
แล้วไม่แค่นั้นนี่มีการปูเสือทำพิธีขอโชคขอลาบกันเลย
ดอกไม้ทูบเทียนต้องมานี่ทูบก็ต้องมาเยอะแบบนี้เลยนะคะ
แล้วถามคุณลุงอ้อยเจ้าของบ้านหน่อยว่ากล้วยนี้มันเป็นกล้วยพันธุ์อะไรทำไมมันต้นใหญ่ขนาดนี้
คุณลุงบอกว่านี่มันเป็นพันมาฮอย พันมาฮอยซึ่งลูกชายของคุณลุงเนี่ยได้ซื้อมาปลูกเอาไว้เมื่อสามปีที่แล้ว
ที่ผ่านมามันจะออกเครือเพียงแค่ต้นละหนึ่งถึงสองเครือเท่านั้นนะคะ
แต่รอบนี้ออกมาถึงสี่เครือดังนั้นเขาเลยว่าไม่ธรรมดาแน่
อะไรอะไรอุ๊ยไม่รู้เห็นพี่หนุ่มกัญชัยอุ๊ยบ่อย
คุณดูข่าวใส่ไข่เยอะ
ก็ดูเยอะไทยรัฐทีวีดูเยอะทุกรายการ ดีแล้ว
ดีแล้วดูทุกรายการนั่นแหละนะคะเพราะว่ามันจะมีอะไรดีซ่อนอยู่
เมื่อกี้ที่น้องใบตองอุ๊ยนั่นแหละไอ้ตรงนั้นแหละที่ซ่อนอยู่นะคะ
แต่ทีนี้ถ้าใครสนใจพันกล้วยมาหอยนี้อยากจะซื้อไปปลูกเอง
เพื่ออยากจะลุ้นเองนะคะคุณลุงเขาให้เบอร์ไว้นะ
สนใจถามได้นะเรื่องหน่อกล้วย
อยากจะถามเรื่องอื่นก็ได้เรื่องที่รูปกันอยู่ก็ลองถามดู
ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาคือจะขายกล้วย

แล้วแต่เนี่ยหน่อกล้วยมาหอยลุงอ้อย
เพื่อบางทีดูตลอดข่าวบ่อยแล้วอยากจะลุ้นเอง
ใช่ซื้อไปปลูกเองให้มันงอกออกมาเองแตกออกมาเอง
ก็เลยมาขาย หน่อกล้วยหน่อกล้วยพันมาห้อย

บอกว่ารู้จักมาจากรายการตลอดข่าว
โทรไปนะหมายเลขนี้แต่เราจะอยากปลูก ลุงอ้อยดู
คือถ้าซื้อหน่อกล้วยตอนนี้แถมฟรีทูบเสียงได้